รัฐบาลนั้นเตรียมที่จะจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีในช่วงวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ
พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีระบุว่าในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
นอกจากจะมีกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีที่บริเวณท้องสนามหลวงทางด้านใต้
บริเวณพระแม่ธรณีบีบมวยผมแล้ว จะมีกิจกรรมสวดมนต์ในวัดและอุทยานต่างๆ ทั่วประเทศ พร้อมกัน สาม อย่าง
คือเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาจะเป็นการแสดงความอาลัย ยืนสงบนิ่งถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที
ด้านนอกวัดจะมีกิจกรรมแสดงวัฒนธรรมดนตรีที่เหมาะสม
ขณะที่ในวัดจะสวดมนต์ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที ให้กับพระมหากษัตริย์ พระราชวงศ์
และตัวของผู้ที่สวดมนต์เองรวมทั้งประเทศชาตินะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล
ทันทีที่ก้าวสู่วินาทีของปีใหม่ฝ่ายคารวาสจะมีการนับถอยหลังร้องเพลงปีใหม่
ซึ่งเป็นบทเพลงพระราชนิพลพรปีใหม่
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ซึ่งพระองค์นั้นได้พระราชนิพลไว้
ส่วนในวัดทุกวัดจะตีคล้องและสวดชยันโต
จากนั้นจะจุดเทียนและสวดมนต์เพื่อเป็นสิริมงคล
รองนายกรัฐมนตรีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์นั้นมั่นใจว่าการจัดงานปีใหม่ครั้งนี้
จะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้จำนวนมาก ซึ่งหลายโรงแรมมีการจองเข้ามาแล้วกว่า เก้าสิบ